ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเมื่อกี้ไปดูแล้วโอ้โหงามทั้งกายทั้งใจนะ
โอ้โหมาดูคนนี้กันบ้างเป็นครูฝึกตำรวจ
โอ้โหเรียกได้ว่างามพริ้งเลยทีเดียวเห็นแล้วมันต้องตาต้องใจสั่งอะไรก็ทำหมด
ครับผม ไปดูกันครับ

มือลง ทางซ้าย

ทั้งหมด ถอดหมวก

แต่ที่เห็นนี่นะครับบอกเลยว่าโอ้โหความสวยนี่มันต้องตาต้องใจ

ผู้ชายยังต้องยอมสยบอยู่แทบเท้า

เป็นเรื่องของระเบียบวินัยปะโถเอ้ย

ไปรู้จักกันหน่อยนะครับว่าเธอเป็นใคร
ที่ชื่อว่าในชื่อเต็มของเขานะครับ

ในการประกวดการฝึกบุคคลท่ามือเปล่าตามโครงการการประกวดการฝึกยุทธวิธีตำรวจประจำปี สองพันห้า
เธอเนี่ยนะครับบอกเลยว่าออกคำสั่งได้แบบเสียงดังฟังชัด

เรียกว่าความสามารถแบบนี้ไม่แพ้ครูฝึกผู้ชาย
แม้แต่นิดเดียวเลยทีเดียวสั่งอะไรทำได้ทำหมด

ก็ตอนแรกก็กดดันบ้างเพราะว่าอย่างในโรงเรียนโรงเรียนจะสอนเรื่องการฝึกรุ่นน้องก่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าปีสามก็ฝึกปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ยค่ะเหมือน
ฝึกความเป็นผู้นำแต่มาที่นี่ก็อาจจะพี่อายุมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าจะสั่งยังไงหรือว่าจะฝึกยังไงให้ ให้ดูแบบซอฟต์ๆหน่อยค่ะ
ผมบอกเลยนะครับถ้าทุกสถานีตำรวจมีแบบนี้
แล้วก็เรื่องราวของการไล่ล่าจับตัวคนร้าย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนร้ายที่เป็นผู้ชายจะสามารถจับได้ง่ายขึ้น

จริงเพราะว่าแต่ละคนพร้อมยอมจะมอบตัวมอบ
ใช่แล้วครับ คุณชนะก็เลยอย่าทำผิดเลยอยากมอบตัว
วันนี้ผิดทุกอย่างผิดหลายกระทงเลยทีเดียวเจอแบบนี้
อยากจะไปมอบตัวเลย

ตำรวจรออยู่ข้างหน้าแล้วค่ะตำรวจผู้ชายนะ
มือ อุ้ย อันนี้ล้อเล่นละ
เล่นไม่ไปนะครับอยู่ที่นี่แหละครับสบายใจกว่าเยอะเลย